นี้แล้วคุณผู้ชมค่ะขอไปต่อแล้วกันนะคะ ด้วยความที่ลิซ่าเนี่ยคนรักเยอะมากคนในวงการบันเทิงบ้านเรา รักมากรัก เยอะจริงๆ ก็เลยแบบว่าอยากจะ cover ไง แกะ ท่าเต้นก็แล้วอะไรก็แล้วนี่คุณ ผู้ชมค่ะ นี่อยากจะทำคอนเทนต์ตามค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ ค่ะค่ะ น้องน่า รักอะ อืม อืม จริง จัดเต็ม
ช็อตนี้คุณผู้ชมค่ะช็อตที่แบบว่าเป็นใส่ชุดไทยนะ
แล้วก็เหมือนแบบร่ายมนต์ฟิวนี่ช็อตนี้เลยนะคะ
เออท่อนแรปร่ายมนต์นะคะในแบบของสาวลิซ่านี่แหละ
ว้าวกันไปเลยทีเดียวแล้วก็เพื่อความสนุกสนานอรรถรสนั้น
เหล่าคนบันเทิงค่ะขอดัดแปลงสักหน่อยแล้วกันเริ่มที่คนนี้เลยละกัน
พี่บุ๊กโกะจ๋าพี่บุ๊กโกะค่ะคนนี้เป็นแฟนคลับตัวยงของสาวลิซ่าเลย
ล่าสุดทำคอนเทนต์ไร่มนต์เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
งานนี้คุณแม่น่ารักมากเลยนะให้ความร่วมมือกับลูกสาวด้วยจ้า
นี่ อันนี้คุณแม่ของคุณเบ้นปุญญพรนั่นเอง
ไล่มนต์มนต์ไม่ได้ไปไหนนะอยู่บนหน้าแม่เลย

แต่แม่คุณแม่ก็ inner ได้เหมือนกันนะคะนิ่งเชียร์เอ่ อ ใชเออ

ไปต่ออีกคนแล้วกันนะคะจัดมาแบบแพ็คครอบครัวค่ะ
แม่กระแตสุภักษรคุณผู้ชมนี่อยากจะเล่นไล่มนต์เขาเหมือนกัน
มากันหมดเลยนะคะทั้งครอบครัว
อยากจะให้ดูภาพจริงๆไปจ้า
เดี๋ยวก่อนนะทั้งหมดทั้งมวลชอบพี่หลุยสุดเลยนะ
คือสามีเป็นนักแข่งรถเกาะมาก่อนนะ

ให้ทำอะไรก็ให้ความร่วมมือหมดนะคะ

พ่นแป้งขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะขอปิดท้ายละกันปิดท้ายด้วยคนนี้ค่ะ
พี่มอสปฏิพาณบ้านนี้ก็แสบสันเหมือนกันนะจ๊ะ
ไม่ได้เป็นผู้ร่ายมนต์นะคะหรือว่าเต้นเองนะคะแต่เป็นลูกสาว
น้องสโหน่ค่ะสาวน้อยผู้รักในการเต้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ชวนคุณพ่อมาด้วยมันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ว่าแล้วพี่แจ๊กกะลินก็ขอทำแล้วกันเธอเตรียมนะเตรียมนะขอเพลง
เข้าหน้าตัวเอง

บางทีจะเล่นก็ต้องบอกทีมโปรดิวเซอร์นิดนึงว่าเออเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้นะ
แล้วขอมีแป้งมีเอฟเฟคอะไรนิดนึง

เชอรี่ถ้าทำเป๊ะมันจะตลกเหรอ
ให้ให้ความตั้งใจให้สิบเลยจ้ะ